เราก็ไปตรวจสอบให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ก็เอาเป็นว่ารักษณะว่ามีคนเขาขอซื้อของจากแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าสาวชาวจีน
ขอซื้อสินค้าแต่ว่ามันไม่ตรงกับที่สั่งไป

พยายามจะมาขอคืนแต่เขาไม่ให้คืนนะ
ถึงขั้นเอามีดอิโต้มาเนี่ยมาขู่เลยแล้วก็หนีเลยนะฮะ

แต่ว่าไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้ก่อน
警察局，我告诉你， ต้องหนีต้องหนีตำรวจจะมาแล้วต้องหนีเฮ้ยมันจะหนีแล้วเนี่ย 马上去警察局现在。 มันจะหนีพี่เฮ้ย รปภดูด้วยค่ะ ไม่ได้หนีค่ะรปภไปด้วยไปไปตำรวจ อันนี้ ของ ไม่ออกนะแต่ว่าพี่จะให้เขาออกไม่ได้นะ วางอาวุธลงค่ะ ไม่เกี่ยวกัน อันนี้ไปมามาแล้ว。

สอนอห้วยขวาง
พื้นที่วังทองหลาง เออ มันจะหนีเนี่ย ถ้าผมกลัวผมผมขโมยของอะผมไม่มายืนอยู่นี่หรอก ประสาท อ้าว ปังตอนะฮะ ครับ ปังตอค่ะ สี่เหลี่ยมใหญ่ขนาดนี้นี่ดุเดือดเหมือนกันนะคะเนี่ย
แต่พี่คนที่ถ่ายคลิปเขาบอกแล้วนี่วังทองหลาง เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังตอนแรกเอ๊ะที่จีนหรือที่ไทย

นะฮะ นี่เห็นไหมชุดแรกนี่มาแบบ นี่นี่นะฮะ

หนึ่งก็เอามาโพสต์เอาไว้บอกสินค้าไม่ตรงปก
ลูกค้าเลยเข้าไปทวงถึงที่
เพื่อเอาของไปคืนแล้วขอเงินคืน

พอเขาเรียกตำรวจมาจะขึ้นรถหนี

แต่เธอบอกไม่หนีไงรอปภไปด้วยจะไปสอนอ
ใช่จะไปอีกสอนอหนึ่ง

คือหนุ่มเสื้อดำกางเกงขาสั้นในคลิป

แต่ได้สินค้าไม่ตรงกับที่สั่งไปไม่ตรงปก
จะมาทวงเงินคืนนะจะเอาของมาคืน
แต่แม่ค้าสาวชาวจีนคนนี้เนี่ยนะเขาไม่คืนเงินให้

จะมีรอปภของหมู่บ้านเนี่ยมาคอยดูด้วย
ฝ่ายลูกค้าเขาเห็นท่าไม่ดีเห็นมุ่งเห็นมีดมา

ฝ่ายแม่ค้าก็ถอดรองเท้าจะมาตีจะมาโวยวายอะไรพวกนี้นะครับ
สุดท้ายไปเอามีดมาเนี่ยนะทำท่าจะฟันหัวลูกค้าด้วย

จังหวะตรงนี้นะฮะโอ้นี่นี่มานี่
นี่เฮียเลยนี่
ฟังภาษาจีนออกเลยอะ อยากรู้ว่าเขาเขาพูดอะไรบ้างเขาชี้แจงอะไรบ้างอะ นี่ฮะแถว

กันยังไงนี่ฮะคุณนฤทธิ์ไปคุยกับคุณวายุนี่เป็นฝ่ายลูกค้า

แล้วก็เล่าว่าตัวเขาถูกแม่ค้าชาวจีนในคลิปเธอชื่อแคนดี้

คุณวายุอ้างว่าถูกแคนดี้ช่อโกง
สั่งไปเนี่ยเป็นชุดไซส์ แอล ทั้งหมดเลยนะเอาห้าสิบหกรัง
คือทีนี้การขายมันก็ยากใช่ไหม
เขาต้องการแอลอย่างเดียวไงห้าสิบหกรัง
ก็พยายามทวงถามบอกของมันไม่ตรงกับที่สั่งนะ

ก็เลยไปหาแล้วก็เอาของไปคืนจะขอคืนเงิน
แต่แคนดี้บ่ายเบียงไม่คืนเงินให้ไม่คืนเงินยังไงก็ไม่คืนเงิน
แล้วก็ทีนี้คุณวายุเขาบอกผมก็ยอมรับด้วยความโอโห
ผมก็เลยว่าแม่ค้าสาวคนนี้ไปบอกขี้โกง
พูดภาษาไทย อ่าพูดภาษาไทย
เจ้าตัวก็เลยไม่พอใจก็ตามคลิปนะฮะ
เอามีดปังตอมาจากเนี่ยฮะไล่ต่อว่าด่าทอต่างนานา
สุดท้ายเนี่ยคลิปนี้เป็นเรื่องเป็นราวคือที่เห็นสว่างอย่างนี้
วันนั้นเนี่ยเถียงกันลากยาวถึงสองทุ่มเลยนะคุณวายุบอก

ผมฮัลโหลหนึ่งเก้าหนึ่งให้ให้สนวังทองหลังมา
แกก็ไม่โอนไม่กลัวไม่ลงมาด้วยอ่า
ตำรวจอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแกก็บอกว่างั้นไปกับลูกน้องฉันที่สนห้วยขวาง
ไปลงบันทึกประจำวันว่า ได้โอนเงินให้ผมแล้ว
ไปลงทึกก่อนไปอยู่ในโต๊ะเก้าอี้ร้อยเวรแล้วก็ถ่ายรูปมา
ผมก็เลยไปถึงกับลูกน้องแกแล้ว แล้วก็ เจ๊เตรียมตัวโอนกันนะ
ไม่คุยกับผมแล้วไม่คุยกับผมแล้วไม่คุยกับผมแล้วคุยกับลูกน้อง
ผมเลยดึงโทรศัพท์มาเจ๊ยังไงเนี่ยโอนไม่โอนเนี่ยเงียบ
แต่แต่กับลูกน้องแกแกคุยแกเอาให้ลูกน้องสุดท้ายไม่โอน
ผมก็ต้องกลับไปเอาของกลับถูกไหมคุณไม่โอนเงิน
ผมก็ต้องเอาของกลับ ทั้งที่มันไม่ตรงสเปคถูกต้องก็ต้องเอาของกลับสิคุณไม่คืนเงินให้เราอะ
เสร็จ ลงมา เอาของฉันไปไหน เจ้าขนทำไม รปภทำไมให้มา
ห้ามให้เขาออกนะไม่แจ้งความก็เลยบอกโอเครอผมไม่อยากจะมีปัญหา

คือสุดท้ายเนี่ยของที่เอาไปคืนแล้วเขาไม่ให้เงินคืนจะเอาของกลับ
คุณวายุบอกว่าแคนดี้ก็ไม่ให้เอากลับ อ้าว ก็เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
คือเขาก็อ้างว่าแม่ค้าสาวชาวจีนคนนี้มีคดีช่อโกงอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพด้วย
ประมาณอย่างนี้ทีนี้ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราสอบถามไปยังแคนดี้แม่ค้าสาวชาวจีนคนนี้นะครับ
แต่ว่าได้คุยทางโทรศัพท์นะเห็นเธอบอกเธอก็อยู่โรงพยาบาลอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
นี่ร้องไห้เลยนะฮะบอกขอยืนยันเลยว่าไม่ได้โกงนะ
มันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดระหว่างลูกน้องของเธอกับผู้เสียหาย
เพราะผู้เสียหายกับลูกน้องเธอเนี่ยไปตกลงซื้อขายกันเองไม่ผ่านเธอ
เธอเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทลูกน้องแอบไปสั่งซื้อขายอะไรกับลูกค้าเนี่ยไม่ผ่านเธอ
เธอบอกเธอก็งงอยู่เหมือนกันว่าอยู่เนี่ยผู้เสียหายมาถึง
เอาสินค้ามาวางอะไรก็ไม่รู้แล้วก็จะมาขนสินค้าเธอไป
แล้วมาชี้หน้าด่าเธอว่าขี้โกง แล้วจะมาขู่ทำร้ายเธอ
เธอเลยต้องพกมีดออกไปด้วยเพื่อป้องกันตัว

ก็สินค้าของเธอแล้วลูกน้องแอบเอาไปขายเธอก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วจะมายกสินค้าเธอกลับบอกของไม่ตรงเลย

แล้วที่ผ่านมาเธอเนี่ยที่ว่ามีคดีช่อกงอะไรพวกนี้เนี่ย
เพราะมีคนเอาเอกสารของเธอเนี่ยเอาไปปลอมลายเซ็น

ตอนนี้เธอบอกเธอตกเป็นหนี้อยู่ห้าสิบกว่าล้านเนี่ย
เธอบอกเธอก็ถูกคนเนี่ยเอาเอกสารไปปลอมลายเซ็น
ถูกลูกน้องเนี่ยไปแอบขายของแบบนี้
แล้วเธอก็ความเสียหายเธอต้องแบกรับอยู่คนเดียวเนี่ย

แต่ว่าเขามาเข้าบ้านไม่ได้อนุญาตเข้าบ้านมาทำร้ายเราก่อน

ทำไมเราถึงต้องใช้มีดอิโต้ไปไล่ไล่ทำร้ายเขาด้วยเหรอครับ

เอ่ย เป็นเป็นรักษารักษาตัวเองค่ะ
เพราะว่าเขาซื้อเขาเขาซื้อของซื้อขายกับลูกน้องจนดัดเล่
เราไม่รู้จักเขาไม่ได้คุยเลย
เราเป็นเจ้าของบริษัทเราไม่ได้หรือ
แฟนบอกว่าลูกน้องไปคุยกันกับลูกค้าตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นแจ้งกับเขาบอกว่ายินดีแก้ปัญหา
ก็เป็นพยายามแก้ปัญหาให้
แต่ว่าเวลาเข้ามาไม่ได้อนุญาต
เข้ามาก็เป็นข่มขู่กับทำร้ายเรา
เราเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้ชายอันนี้เราไม่รับไม่ได้ค่ะ อ่านี่

ที่เหลือก็คงต้องให้ตำรวจเนี่ยเขาช่วยไปเคลียร์